หลายคนก็เอาไปเปรียบเทียบกับงานอื่น
ก่อนหน้านั้นงานที่พัทยา พัทยามิวสิกเฟส
ก็เป็นงานใหญ่ชายหาดเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีงานอื่นที่เขาจัดกิจกรรมส่งท้ายปี
ไม่ว่าจะเป็นงานฤดูหนาวหนาว
งานเทศกาลงานประจำปีอะไรต่างนานานะฮะ
เขาก็ไปส่องดูงานอื่น
บอกเอางานอื่นทำไมไม่เห็นโดนปิด

ทำไมไม่มีมาตรฐานหรืออย่างไร
แล้วก็ประเด็นอย่างที่อาจารย์สุภาพบอก
สั่งปิดแต่ว่ากว่างานจะยกเลิกกว่างานจะเลิกกันตั้งดึก
ถ้าติดตั้งแต่ตอนบ่ายมันก็ติดได้แล้วมันก็ติดไปแล้ว
ยกเลิกไปเนี่ยอาจจะช้าไปหรือเปล่านะ

เทศกาลดนตรีครั้งยิ่งใหญ่

นี่ฮะเวทีใหญ่สถานที่ใหญ่
ศิลปินเป้งทั้งนั้นเลยคุณ
จัดมาแต่ละปีแต่ละปีคนไปเยอะ

เหมือนเป็นกิจกรรมประจำปีที่หลายคนรอไปโคราชเนี่ยนะฮะ
ตากอากาศสบายแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตที่ศิลปินมาเป็นร้อย

เออนะฮะพอคนที่เขาจองบัตรกันเรียบร้อยแล้ว

งานจัดขึ้นที่สนามกอล์ฟดีโอเชียนเขาใหญ่อำเภอปากช่อง
คืนแรก สิบสอง ธันวาคม และคืนต่อมา สิบสาม ธันวาคม
แล้วคุณคิดดูเศรษฐกิจปากช่องจะสะพัดขนาดไหน
คนเดินทางไปก่อนแล้วคุณตั้งแต่วันหยุดวันที่สิบก็ไปกันแล้ว
แล้วก็อยู่ต่อเนื่อง สิบสี่ สิบห้า อะไรบางคนก็ยังอยู่เที่ยวต่อนะครับ
แต่ปรากฏว่ามีผู้ร้องเรียนเข้าไปนะฮะ
มีความแออัดไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมงาน
แล้วก็ไม่มีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ
หน้ากงหน้ากากอนามัยไม่สวมใส่กัน
ตะโกนร้องเพลงกันตลอดเวลาอาหงอาหารรับประทานกันนะฮะ

ดังนั้นพอเรื่องถูกร้องเรียนไปร้องเรียนไปที่ไหนคุณ
คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครราชศรีมา
ที่มีสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัด
ในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อ เป็นผู้พิจารณา
และมีการพิจารณาสรุปแล้วนะครับบอกว่าเป็นกรณีเร่งด่วน
หากปล่อยให้มีการจัดเนิ่นนานไป
ก่อให้เกิดผลเสียหายอย่างร้ายแรงแก่สาธารณสุข
หรือกระทบต่อประโยชน์สาธารณสุขประโยชน์สาธารณะ
จึงไม่อาจให้จัดงานได้ต่อไป
จึงมีมติจากคณะกรรมการควบคุมโรค
ให้งานยุติกลางคัน
คือจัดคอนเสิร์ตไปแล้วคืนวันที่สิบสอง
ทีนี้จะเหลือคืนวันที่สิบสามคือคืนเมื่อวานนี้นะฮะ

ขอให้ยุติงานเด็ดขาดในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาบ่ายสอง
แต่ทีนี้ครับทางผู้จัดนำโดยปาเต็ดนะคุณนะ
ปาเต็ดแล้วก็ในส่วนของผู้จัดงานผู้บริหารทั้งหมดทั้งมวล
ซึ่งตอนนี้แฮชแท็กทวิตเตอร์วันนี้
เมื่อวานนี้ปาเต็ดก็ไปไปยื่นอุทธรณ์
ยื่นหนังสือขออุทธรณ์คำสั่งการยกเลิกการจัดงานของคณะกรรมการควบคุมโรค
แต่อย่างที่บอกไปคณะกรรมการเขาบอกว่า
เนื่องจากเป็นกรณีเร่งด่วนหากปล่อยเนิ่นนาน
มีผลต่อระบบสาธารณสุขอะไรแบบนี้
เท่ากับว่าอุทธรณ์ไม่สำเร็จเออนะฮะเนี่ยฮะ อุทธรณ์ไม่สำเร็จ
ใช้สิทธิ์ในการโต้แย้งอุทธรณ์นี้ด้วย
แล้วก็บอกเลยถ้าผู้ฝ่าฝืนเนี่ย
จะต้องผิดกฎหมายด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็พรกฉุกเฉินนะครับ
ก็มีทั้งจำคุกแล้วก็มีทั้งปรับด้วย
ดังนั้นปาเต็ดหัวเรือใหญ่เลยสั่งการเลยครับ

แต่งานเมื่อวานมันก็ล่วงเลยไปถึงตั้งสี่ทุ่ม
ใจความก็ประมาณนี้แหละครับบอกว่าโอ้โหอยู่กันมาถึงสิบเอ็ดปี
ทางทีมงานก็ทำดีที่สุดแล้วทำอย่างสุดความสามารถนะครับ

แต่ด้วยมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้ต้องยุติการจัดงานภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ธันวาคม

และพี่วัวยินดีคืนเงินค่าบัตรตามขั้นตอนที่ชี้แจงไว้ในเพจ

ใครที่ไปเที่ยวแล้วแล้วก็ซื้อบัตรไปแล้ว
ก็ถือว่าท่านก็ต้องส่งเอกสารหลักฐานในการที่ขอคืนเงินค่าบัตรด้วยนะครับ
พี่วัวต้องขออภัยมาณที่นี้แล้ว
แต่พี่วัวก็ต้องขอบคุณที่ท่านได้มาร่วมเต้นได้ร่วมสนุกอะไรกันด้วยกัน
แล้วก็ทุกท่านได้ร่วมกันดูแลตัวเอง
พี่วัวเขาออกมาแบบนี้นะครับ
ส่วนขั้นตอนในการที่ขอคืนเงินก็ว่ากันไปนะ
แต่ทีนี้มันก็มีเอกสารอะไรต่างนะครับ
แล้วก็เขาก็บอกว่าส่วนใครที่มาพักอยู่ที่นครราชศรีมาแล้ว

จองทั้งเขาเรียกว่าเป็นรถอะไรนะ
รถนอน รถนอนเคลื่อนที่อะไรอย่างนี้
บางคนจองเต็นต์ยังสามารถอยู่ได้
คือเมื่อวานทางเพจเขาบอกมาแบบนี้นะครับ
แล้วก็ท้ายสุดปาเต็ดคือคุณยุทธนาบุญอ้อม
แล้วก็ขอคืนเงินค่าบัตรนะครับ

กลุ่มคนที่ไปร่วมงานต่างก็เคว้ง
คุณเข้าใจคำว่าเคว้งไหม

บางคนก็เชื่อกฎหมายคือไม่ไปเลยตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ

แต่บางคนก็บอกว่าเออลองไปเสี่ยงดูก่อนสิ

ปรากฏว่าพอถึงสี่ทุ่มทุกคนก็ต้องออกจากงานนะครับ
ก็มีทั้งคนที่ไม่พอใจด้วยแหละ

อยู่กับบทเพลงศิลปินดังนะฮะ
ก็เดินทางกลับไปไม่ไกลคุณคือกลับไปที่เต็นต์
กลับไปที่เต็นต์หรือขึ้นรถแล้วก็เต้นไป
แบบนี้คุณดูสินะฮะ
ที่รถยนต์คันต่างเขามีเปิดเพลง

คือคุณเราก็เข้าใจอารมณ์ค้างนะฮะก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
ซึ่งคลิปตรงนี้มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะฮะ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคุณ
คือหลายคนเขาก็รู้สึกว่างานนี้คือมันเหมือนแบบ ไม่รับความยุติธรรม
เพราะไปเปรียบเทียบกับงานอื่นงานอื่นเขายังจัดได้เลย

มีคนเขามองว่ามีเรื่องของการเมืองเข้าไปเกี่ยว

ล่าสุดค่ะเพจโคราชประกาศบอกว่า
งานฤดูหนาวปากช่องที่จัดขึ้น สิบสามถึงสิบสี่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม

เพราะคนก็เยอะทำไมไม่ใช้มาตรการมาตรฐานเดียวกัน
แล้วก็หลายคนก็เคยเคยรู้สึกนะว่างานบิ๊กมอเทน
อาจจะมีเรื่องของการเมืองไปโยงนิดนึงหรือเปล่า
มีคนที่ไปแสดงออกความคิดความเห็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า
ก็เลยถูกการเมืองเล่นงานหรือเปล่าเขาบอกแบบนี้
บางคนประชดประชันบอกว่าทำไมโควิดสิบเก้ามันเราจะระบาดแค่บิ๊กเมาเทน

หรือว่าเราถูกสั่งปิดโดยเฉพาะ ค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะก็เมื่อกี้เห็นคลิปไปส่วนหนึ่งแล้วนะ
ดูคลิปซ้ำอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะคลิปที่เต้นอยู่ที่รถเนี่ยครับ
เท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เรา
อ่า
ช่วงเพลงที่เงียบไปเราดูดเสียงไว้นะฮะ

ตะโกนร้องสักประโยคหนึ่ง
ทางด้านของรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกว่างานกาดตกหรือเปล่า
แล้วก็ได้รับทราบในเรื่องของการจัดงาน
จากคณะกรรมการป้องกันโรคของ จังหวัด
แล้วก็มีผู้ว่าเป็นประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัด

แม้คนร่วมงานส่วนใหญ่ใส่หน้ากากอนามัย
แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยไม่ใส่หน้ากากอนามัย

ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ละเลย

ชี้ว่าไม่ได้ห้ามจัดกิจกรรม
แต่ผู้ปฏิบัติ ต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขให้ได้
เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
คือคุณอนุทินที่โพสต์ไว้
ก็เลยบอกว่าได้สั่งการให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
รายงานให้ผู้ว่าจังหวัดในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทราบ
ถึงการปฏิบัติด้านสุขภาพอนามัยอะไรต่าง

ให้มีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ

แล้วก็เสนอไปยัง หน่วยงานที่เขาจัดแล้ว

ก็เลยต้องมีการสั่งปิดอะไรนะครับ
คุณอนุทินเขาก็บอกว่านโยบายสาธารณสุขเนี่ย

แต่ผู้จัดต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับ
แชร์กันว่าอะไรฮะแชร์กันว่าสาววัยสี่สิบสามปี
พร้อมเพื่อนเจ็ดคนเดินทางขึ้นเครื่องบินมาจากเชียงใหม่
มาลงดอนเมืองขึ้นรถตู้จากดอนเมือง
และปรากฏว่าอีกวันคือเกิดอาการทางเดินหายใจ

ทางด้านสาธารณสุขเขามีการชี้แจงกรณีนี้แล้ว
แต่อย่างใด ผู้ป่วยที่ระบุว่าเป็นหญิงวัยสี่สิบสามปี
ที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นั้น
เมื่อเธอไปพร้อมกับเพื่อนเจ็ดคนไปในงานบิ๊กเมาส์เทน
แต่เธอเป็นโรคประจำตัวคือกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ทำให้เกิดอาการทางเดินหายใจและหายใจล้มเหลว
ใส่เครื่องช่วยหายใจรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
นครราชศรีมาไม่ได้ป่วยโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด
ดังนั้นถึงขณะนี้ไม่พบผู้ป่วยโควิด
เก้า เข้ามาในคอนเสิร์ต Big Mountain นะครับ
แต่ทีนี้ทางกรมควบคุมโรคยังคงแจ้งเตือน
สำหรับใครที่ไปร่วมงานบิ๊กเมาส์เทน
วันที่สิบสองธันวาคมวันที่สิบสามธันวาคม
ขอให้ท่านสังเกตตัวเองสิบสี่วันหาก

หากมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่น
ลิ้นไม่รับรสหรือหายใจเหนื่อยหอบนะฮะ
สวมหน้ากากเว้นระยะห่างจากผู้อื่น

เพื่อไปรับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลที่สะดวก
พร้อมต้องแจ้งประวัติเสี่ยงด้วยนะครับ
นี่คือเรื่องราวทางด้านสาธารณสุขนะครับ
ทีนี้ครับอย่างที่บอกไปชาวเน็ตเนี่ย
ดราม่ากันหนักมากนะคุณนะ ค่ะ
หนักมากกับการที่เหมือนหน่วยงานของรัฐ
เลือกเฉพาะบิ๊กเมาน์เทนในการสั่งปิดเท่านั้น

จัดหลายวัน สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม
มีการแชร์โพสต์ออกมาบอกว่า
เมืองที่คุณสร้างได้เปรียบเทียบประเด็นการจัดงานฤดูหนาวปากช่อง สองพันห้าร้อย

อีกทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ไปเปิดงานและทีมงาน
ก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยแต่อย่างใด
จึงถามกลับถึงการพิจารณามาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า
ว่า สองมาตรฐานหรือไม่
นี่เป็นประโยคเป็นคำถามที่สำคัญเลยนะคุณนะ

มีการแชร์กันออกมาแบบนี้นะครับ
ลามไปถึงเวทีคอนเสิร์ตในจังหวัดอื่น

ทำไมไม่เห็นสั่งปิดอะไรกันเลย

เขาดราม่ากันหนักขนาดนี้เลยนะครับ

แต่งานกาชาติปากช่องโควิดไม่ไปหรืออย่างไร
บางคนถึงขั้นบอกว่าโควิดเลือกงาน
เหมือนที่ท่านเลือกปฏิบัติที่จะสั่งระงับบางงานใช่ไหม

เขาชี้ออกมาเลยสั่งเลิกบิ๊กเมาส์เทน

แต่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรือเปล่า

คุณรังสิมันโรมสสบัญชีบรายชื่อพักก้าวไกล

แสดงความคิดเห็นบอกพวกเขาไม่ได้กลัวการแพร่ระบาดโควิดหรอก
แต่กลัวการแพร่กระจายของความคิดแบบประชาธิปไตยนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงนะครับที่มีการแชร์ความคิดความเห็นออกมาเหมือนกัน
โรธใช่ไหมคะ เออสสวิโรจน์ลักษณะอดีศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเหมือนกัน
แสดงความคิดความเห็นตอบโต้นายอนุทินพร้อมกับนำภาพขณะที่นายอนุทินเนี่ย
ไปร่วมงานยอยศยิ่งใหญ่ยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลก
ภาพนี้ คือเขาตั้งคำถามว่าคุณเนี่ยไปเห็นกับตาเลยนะคะ
คุณก็ไปร่วมงานด้วยแต่ทำไมคุณไม่รู้สึกอะไรเลย
ก็คือเรื่องของมาตรการในการควบคุมโรคที่อาจจะไม่แข็งแรงไม่เข้มแข็งพอ
แต่งานนี้คุณไปยืนบนเวทีแล้วคุณก็ไม่ได้มีแมสอะไรเลยนะครับ
เอ๊ะหรือว่าตามที่คุณอนุทินพูดไว้ว่า
โควิดกระจอกงอกก้อยก็เลยไม่ต้องปิดแมสคะ
คือสสวิโรธเขาก็วิจารณ์แบบนี้เลยนะ
บอกว่าคุณไปงานคุณน่าชื่นตาบาน
แต่คุณก็ไม่ป้องกันระวังเรื่องของโควิดเลย
คุณไม่ละอายใจเหรออันนี้เป็นเราถอดคำพูด
มาจากกรณีที่สสวิโรธสสเก้าไกลเนี่ยนะฮะ

ผู้ว่าเนี่ยคือคือได้สั่งการนะฮะ

ก็คือเรื่องของการเอาผิดนะครับ
เพราะว่ามีคณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดเนี่ย

แต่ปรากฏว่า หน่วยงานหรือว่าผู้จัดงานเนี่ย
ยังจัดงานไปจนถึงก็เกือบสี่ทุ่ม
ดังนั้นนะครับ จึงจึงนี่เขาบอกว่าจึงมี การประชุมกันอีกครั้ง
สำหรับคณะกรรมการของจังหวัดเมื่อเช้าที่ผ่านมา
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้จัดคอนเสิร์ต

หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
และผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาผู้ว่า
ไม่มีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่เป็นการใช้กฎหมายในการบังคับเท่านั้นเอง

ไม่มีการเมืองมากดดันอะไรทั้งสิ้น นะครับแต่ว่าเรื่องของมาตรการสาธารณสุขเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ทางจังหวัดเองก็เคร่งครัดในการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปตรวจพื้นที่แล้วนะ
พื้นที่ในการจัดงานแล้วก็ถ้าประชาชนยังท่องเที่ยวอยู่ในจังหวัด
หรือว่าประชาชนในจังหวัดต้องการที่รับการตรวจสุขภาพเนี่ยทางจังหวัดเขาพร้อมในการอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้
เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ดีที่สุดนะฮะโอ้เรื่องมันยาวนะคุณนะ เออทีนี้งานอื่นๆล่ะคุณ
สิ้นปีปลายปีแบบนี้หรือว่าต้นปีฤดูหนาวแบบนี้
ใช่แต่ว่าล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ออกมายืนยันบอกว่า งานปีใหม่งานรื่นเริงสามารถที่จะจัดได้ตามปกติ
นะคะช่วงปลายปีนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ